เรื่องดีผ่านไปแล้วนะคะมาดูเรื่องที่ต้องส่งกำลังใจกันเยอะหน่อยดีกว่านะคะ
ให้กับพี่อ๊อฟปองศักดิ์ค่ะที่ได้สูญเสียคุณแม่สุดที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักร้องชื่อดังนะคะพี่อ๊อฟปองศักดิ์ค่ะที่สูญเสียคุณแม่
หลังจากที่คุณแม่นั้นรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งมาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีนะคะ
เมื่อค่ำวานนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเป็นคืนแรกค่ะ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชอตสายทิพย์
พี่บอยทะกลเกียรติค่ะมาเป็นประธานสวดพระอภิษฐรรมศพให้นะคะ
และนอกจากนี้ค่ะมีครอบครัวและก็เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมให้กำลังใจ
รวมไปถึงหนุ่มภูมิหวานใจนะคะก็คอยให้กำลังใจพี่อ๊อฟปองศักดิ์อยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
ส่วนพี่อ๊อฟเองก็ยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ
แล้วก็เปิดใจให้กับทีมข่าวบันเทิงของเราบอกว่าเชื่อแหละว่าคุณแม่นั้นไปสบายแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนที่คุณแม่จะสิ้นใจค่ะก็ได้มีการสั่งเสียกับพี่อ๊อฟบอกว่า
ขอให้ลูกแม่นั้นเป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ เขาบอกว่า คนดี เขาพูดเขาจะพูดประโยคแบบสั้นๆอะไรเงี้ยคนดี เราก็พยายามเราก็ถาม
ว่าให้เป็นคนดีใช่ไหมบอกมันเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะบอกเราเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้ครับ
มันมีทั้งความรู้สึกที่เราดีใจด้วยแล้วก็รู้สึกเสียใจด้วยในเวลาเดียวกัน
ดีใจที่ดีใจที่แม่เขาไม่ต้องทรมานอีกแล้วไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
เสียใจก็คงเสียใจว่าเราอยู่กันได้แค่นี้จริงเหรอ
แค่นั้นเองครับจะสวดสามคืนแล้วก็เผา
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือไปลอยอังคาร ก็คิดว่าจะไปสัตหีบครับ อืมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ ก็ใครก็ไปร่วมงานศพกันได้